ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในสนามบินสุวรรณภูมินะคะ
คือมีเจ้าหน้าที่เขาไปเปลี่ยนถังดับเพลิงอะค่ะก็เป็นไปตามรอบในการซ่อมบำรุงเป็นถังใหญ่อะนะคะ
แล้วก็วาวที่หัวถังเนี่ยมีก๊าซอยู่เยอะเนี่ยนะแล้วมันหลุดออกมามันควบคุมไม่ได้
ก็เลยไปกระแทกกับพนักงานของบริษัทผู้รับเหมาที่ไปซ่อมบำรุงเนี่ยค่ะ
จนทำให้มีคนบาดเจ็บสี่รายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
ตำรวจสพท่ากาศยานสุวรรณภูมิอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีน้ำยาเคมีในถังดับเพลิงรั่วไหล
ถังเนี่ยหมุนไปกระแทกคนที่ปฏิบัติงานอยู่จนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องควบคุมระบบไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงค์
ระหว่างลานจอดรถโซนสองกับโซนสามท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็เลยมีการประสานแพทย์ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบ
ในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นอาคารด้านในนะคะ
ก็เจอถังดับเพลิงสีแดงความสูงประมาณร้อยห้าสิบเซนติเมตร
ขนาดแปดร้อยหกสิบปอนด์ล้มตะแคงอยู่ที่พื้นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ใกล้กันเลยพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
ชื่อว่านายยุทธศาสตร์คำบุญยออายุสามสิบสามปี
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสี่รายค่ะ
นายสมัยคำจันทร์อายุสี่สิบสี่ปีนายสมัยเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
นะคะครับนายบุญช่วยคำทองยศอายุสี่สิบห้าปีคนนี้ก็บาดเจ็บสาหัส

นายศิรพงศ์พาณิชชานุรักษ์อายุสามสิบห้าปี
และนายอนุพงศ์ชรานิยมอายุยี่สิบหกปี
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษา

เขากำลังเปลี่ยนถังดับเพลิง
ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนตามวงรอบในการซ่อมบำรุง
ซึ่งเป็นถังดับเพลิงขนาดใหญ่ค่ะ
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุในลักษณะที่ว่า
วาวที่หัวถังเคมีสำหรับดับเพลิงเนี่ยค่ะ มันหลุดออกมา ครับ
ก็เลยทำให้ก๊าซที่อยู่ในถังดับเพลิงซึ่งมีแรงดันสูงเนี่ยนะคะ
ส่งผลให้ตัวถังดับเพลิงเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้
ก็เลยหลุดออกมาแล้วก็กระแทกกับพนักงานของบริษัทนี้ที่กำลังไปติดตั้งอยู่อะค่ะ
ทำให้เสียชีวิตไปหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสี่คน พันตำรวจเอกพันลบอแรมล่า
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการบอกว่าเบื้องต้นเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
แต่ตอนนี้เนี่ยยังต้องรอให้สารเคมีระเหยก่อนแม้ว่าจะเป็นสารเคมีบริสุทธิ์
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานถึงจะสามารถเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ไปดูสาเหตุที่แท้จริงได้คือป้องกันเอาไว้ก่อน
ครับ ให้สารเคมีระเหยออกไปให้หมดก่อนพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าหลังจากที่ไปตรวจสอบนะคะ
จากการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์เช่นรอปภเจ้าของบริษัท
เรื่องต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นการนำถังดับเพลิงไปเปลี่ยนเพราะว่าถังนี้น้ำยาเคมีหมด
ระหว่างเคลื่อนย้ายนำถังไปติดตั้งวาวที่อยู่บนถังดับเพลิงเกิดหลุด

ในพื้นที่ในสนามบินหรือข้างเคียงสนามบินแต่เป็นกรณีที่เป็นถังบรรจุก๊าซ
เอฟ เอ็ม สองร้อย ซึ่งจะเป็นสำหรับดับเพลิงโดยเฉพาะ เมื่อสักครู่เราได้การ
จากสอบถามแล้วว่ามีการเปลี่ยนถังนี้มาประมาณสองปีแล้วแล้วก๊าซอาจจะหมดก็ได้จ้างบริษัทนะครับ
เบื้องต้นนะฮะอยู่เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนสอบโดยละเอียด
ว่าแล้วก็มาอยู่ระหว่างนำกลับมาเพื่อจะติดตั้งอีกครั้งนะครับ
ระหว่างการดำเนินการของช่างของบริษัทที่รับเหมามาเนี่ย
ก็เกิด เกิด เสียงก๊าซพุ่งออกมาแล้วถังนี้ใหญ่มากประมาณแปดร้อยหกสิบปอนด์นะครับ
ใหญ่มากก็หมุนเหมือนควงสว่านก็โดนพนักงานทำให้เสียชีวิตแล้วก็แขนขาดสาหัส
ทั้งหมดมีห้าคนอยู่ในที่เกิดเหตุขณะนี้เนี่ยมีสาหัสสองและไม่สาหัสสอง
ตอนเป็นข่าวตอนแรกช่วงบ่ายเย็นคนก็กังวลใจไงว่าเอ๊ะเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดมันใกล้สนามบินขนาดไหนส่งผลกระทบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เจ้าหน้าที่ก็เลยชี้แจงแบบนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็บอกว่าหลังจากนี้สั่งการให้พนักงานสอบสวนเรียกคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาสอบปากคำให้ละเอียด
รอผลจากทีมพิสูจน์หลักฐานผลจากการชนะสูตรศพจากโรงพยาบาลบางพลี
ถึงจะสามารถสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ได้นะคะ ครับ